สดเจ้าเก่าเจ้าดังแห่งนครสวรรค์ค่ะ

บอกว่าหากินยากมากนะ
น้องใบตองนี่มันขนมเปี๊ยะจริง เปี๊ยะสดคุณ

เขาพาไปที่ร้านนี้ขนมเปี๊ยะสดเจดาเจ้าเก่าริมน้ำที่นครสวรรค์คุณ
ร้านนี้เนี่ยนะเขาขายมาเกือบสิบปีแล้วนะ

ยังคงความอร่อยมาจนถึงทุกวันนี้นะคะเพราะว่า
ติ๊กต๊อกเกอร์ที่เขาไปรีวิวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้กินมาตั้งแต่สมัยที่ตอนนั้นน่ะขายอันละห้าบาทตอน
เพิ่มมาก็ไม่ได้แพงเลยเจ็ดบาท เออ เพิ่ม
อีกสองบาท ใช่ตอนนี้เจ็ดบาทนะคะเขาก็เดินทางกลับมากินตลอดเลย
ซึ่งขนมเปี๊ยะสดแบบนี้ค่ะมันจะแตกต่างจากขนมเปี๊ยะธรรมดาที่เราเคยทาน
ด้วยความที่ทางร้านเนี่ยเขาจะปั้นแป้งสดเห็นไหม
นี่ปั้นแป้งสดวันต่อวันและใส่ไส้ให้ลูกค้าเห็นหน้าร้านเลย
ใส่ลงไปแบบนี้แล้วค่อยเอาไปทอด
ปกติขนมเปี๊ยะที่เราเคยทานเขาอบใช่ไหมคะ
แต่อันนี้เป็นแบบทอดกับกระทะร้อนโบราณนะคะ
เอาไปแบบเนี่ยเห็นไหมปิ้งทอดบนกระทะอย่างนี้
ก็จะได้รสสัมผัสที่เขาบอกว่ากรอบข้างนอก
ข้างในมันจะนุ่มนุ่มในแล้วก็มีไส้เผือกไส้ถั่วแดงอะไรอย่างนี้คุณนึกออกไหม

มีไส้เผือกไส้ถั่วแดงอะไรอย่างนี้คือ
น่าจะมีหลายไส้คุณเห็นไหมเขาเลี้ยงไว้เป็นช่อง
ไม่แน่ใจว่าเขามีไส้อะไรบ้างแล้วนะในตอนนี้อาจจะมีเพิ่ม
ผมนะนมเปี๊ยะที่ผมชอบทานมันไส้ฟัก

จะมีถั่วเค็มกับถั่วหวานใช่ไหม

ฉันก็ชอบเหมือนกันอันเดียวไม่น่าพอนะคุณเนาะ

คุณซื้อกลับมาสิบกล่องจากท่าน้ำนนท์

ดิฉันยังไม่ได้กินสักชิ้นหนึ่งเลย

ลุกเลย โปรดิวเซอร์ลุกเลยไม่ได้กิน
งั้นถ้างั้นคุณชดเชยโดยการซื้อนมเปี๊ยะใหม่
ดีมากบอกพี่กัดเผื่อคุณชนะจะไปซื้อพิกัดของร้านอยู่ที่ตลาดริมน้ำหน้าธนาคารกรุงไทยนะคะ
ขายวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสส่วนศุกร์เสาร์เนี่ยเขาจะขายที่ถนนคนเดินนครสวรรค์
ใครอยากชิมความอร่อยแบบดั้งเดิมนะคะหมายเลขโทรศัพท์เราทิ้งไว้ให้เผื่อไปแล้วจะได้โทรถาม
ตกลงช่างภาพโปรดิวเซอร์ได้ทานไหมคะ
ไม่ไม่หรอ ไม่ได้ทาน
วันนั้นก็ซื้อมาสิบกอง ใช่

แจกใครบ้างทำไมช่างภาพเออดิวไม่ได้กิน
ส่วนใหญ่ไปลงอยู่ชั้นเก้า

ดิฉันซื้อมาแค่สามกล่องดิฉันกินคนเดียวในรถก็หมดแล้วอะ